สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันนัทชายกิตโมกค่ะ
คุณผู้ชมค่ะปรากฏการณ์หนาวควบฝนนับว่าเป็นสัญญาณว่าประเทศไทยของเรา
ใกล้เข้าสู่ฤดูหนาวเต็มทนค่ะจากการตรวจสอบนะคะ
เราเพราะว่ายอดดอยยอดภูเนี่ยสามารถสัมผัสได้ถึงลมหนาวแล้ว
เนื่องจากมีลมหนาวจากประเทศจีนเนี่ยแผ่ลงมาค่ะ
ส่วนฝนที่เข้ามาตกหนักในช่วงท้ายปลายฤดูฝนแบบนี้ค่ะ
เกิดจากลมทะเลนะคะมีความชื้นค่ะเข้ามาปะทะกับลมหนาว
ทำให้เกิดฝนตกค่ะประเทศไทยของเราหลังจากนี้เนี่ย
จะพบฝนตกนะคะราว สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ค่ะ
จากการตรวจสอบค่ะเราพบว่าภาคเหนือและภาคอีสาน
ฝนลดลงค่ะเพียงร้อยละสิบถึงสี่สิบของพื้นที่
เริ่มมีอากาศหนาวเย็นในช่วงค่ำถึงเช้าค่ะ
ส่วนภาคกลางและภาคตะวันออกมีฝนฟ้าขนองร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่
เริ่มมีลมเย็นพัดมาบ้างแล้วนะคะ
พื้นที่ริมทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร
ส่วนภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยกลับมีฝนเยอะกว่าฝั่งอันดามันนะคะในช่วงนี้ร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่
จุดใดมีฝนคลื่นจะสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะ ปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล
มีฝนลดลงประมาณร้อยละยี่สิบถึงสี่สิบของพื้นที่เริ่มรู้สึกมีลมเย็นๆหรือหนาวนะคะในช่วงเช้าๆนะคะ
คุณผู้ชมตื่นมาก็อาจจะสัมผัสได้ถึงลมหนาวนะคะ
คุณผู้ชมวันนี้ดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปที่ประเทศสเปนค่ะ
เพราะว่าที่นั่นถึงแม้ว่ายังไม่เข้าฤดูหนาวนะคะ
เขาก็เริ่มเลยค่ะที่จะมีเทศกาลดอกไม้กันแล้วค่ะ
เขาบอกว่าเทศกาลดอกไม้ในปีนี้เนี่ยเป็นการให้กำลังใจคุณผู้ชมค่ะ
แล้วก็ทุกคนบนโลกนี้ให้ผ่านวิกฤตโควิด สิบเก้า ไปได้ด้วยดีค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ